เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวสารที่มีมากมายนะครับ
ด้วยเรื่องราวที่พี่ทิเป้จะนำมาฝากกัน
เป็นเรื่องราวของที่พูดถึงเรื่องของอ่า

คราวนี้นี่จะพาไปที่ไหนเชียงรายใช่ไหม
เรื่องของที่ว่าคนแห่ไปที่ขวาศิลปะ

อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์บอกว่า

ท่านเปิดเผยถึงการย้ายภาพวาดสีน้ำมัน

ว่าในช่วงเช้าวันเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นการพูดถึงวันนี้ครับ

ที่จะมีการเคลื่อนย้ายครับ
นึกว่าพี่ทิเป้จะใช้สำเนียงของอาจารย์เฉลิมชัยซะแล้วแม่
ท่านอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้แหละฮะ

เคลื่อนย้ายภาพนี้จากบริเวณขัวศิลปะ
ไปเก็บรักษาไว้ที่วัดร่องขุนนะครับ ครับ
เนื่องจากบอกว่ามีสภาพอากาศที่เหมาะสมแล้ว
สำคัญเลยนะ ใช่คือต้องดูเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ก่อนหน้านั้นมีทั้งฝนแล้วก็มีน้ำ

แต่ตอนนี้สภาพอากาศดีขึ้น
เหมาะสมต่อการที่จะเคลื่อนย้ายไปไว้ที่บริเวณหน้าถ้ำแล้วนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าสภาพอากาศแบบนี้แสงแดดเริ่มดีนะครับ
เพราะสถานที่เดิมตอนนี้ที่ทำอยู่มีความชื้นสูงนะครับ
แต่ว่าประชาชนก็ยังสามารถเข้าชมภาพได้นะครับ
รวมทั้งชมการปั้นหุ่นจ่าแซมวีระบุรุษถ้ำหลวงอีกด้วยนี่
เขาปั้นหุ่นจาแซมและด้านฐานเนี่ยนะ
ก็จะเป็นหมูป่าทั้ง สิบสาม ตัวนะครับ
รูปปั้นมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
นอกจากนี้ยังจะมีการวาดภาพเพิ่มเติมอีกสองภาพ
เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผืนผ้าใบ

เป็นภาพตำนานดอยนางนอนอีกด้วยนะครับ

เราจะขนรูปวาดมาไว้ที่นี่นะครับ
ก็จะ ได้หลบแดดหลบฝน

โดนความชื้นผมกลัวรูปเสียหาย

ดังนั้นเมื่อท่านใดอยากจะไปถ่ายรูปที่ขัวศิลปะก็ได้
ก็จะมีรูปจำลองติดอยู่เท่าจริงนะครับที่นู่น

ปฏิมากรรมและรูปวาดพรุ่งนี้มานะครับส่วนรูปวาดที่วาดอีกสองรูป
เราจะวาดที่ขัวศิลปะเหมือนเดิมนะครับท่านไปชมได้ในการวาดรูปที่นั่น
เป็นรูปที่เป็นสไตล์แบบโบราณนะฮะเป็นออกเหนือเหนือออกไทยๆนะครับ
ซึ่งจะเล่าเรื่องของความเชื่อ ของถ้ำหลวงนางนอนนะ
ดังนั้นเราก็จะเขียนเกี่ยวเรื่องเป็นมายังไงความเชื่อของคนโบราณ
นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมกันได้นะครับที่วัดร่องขุนนะครับ
ก็จะมีการเก็บรักษากันไว้ก่อนเพราะว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่
ใช่ครับและอีกอย่างก็เรื่องความชื้นนี่แหละครับ
สำคัญมากสำหรับภาพที่เขียนกันเหล่านี้นะครับอาจารย์เฉลิมชัยยังบอกอีกว่า
บนผืนผ้าใบขนาดย่อมลงมาหน่อยก็คือ ห้าสิบถึงสองร้อย เซนติเมตรนะครับ
ราคาภาพละ สองหมื่น บาทครับ โดยเปิดให้จอง สองร้อย รูป สองร้อย ภาพนะคุณ
ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้คือเมื่อวานนี้
ก็สามารถที่จะจองกันได้แล้วนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำไปสนับสนุนการพัฒนาถ้ำหลวง
หลังจากการก่อสร้างสาราพิพิธภัณฑ์แล้วก็รูปปั้นจ่าแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งทุกภาพจะเรียงลำดับหมายเลขนะคุณ ครับ
และมีการลงลายมือชื่อของอาจารย์เฉลิมชัยไว้ด้วยนะครับ
สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนไปดูได้เลยนะครับ
และอยากได้ภาพก็เข้าไปสั่งจองกันได้ขนาดนี้ก็ประมาณสองร้อยเมตร
สองเมตรสองเมตรคูณครึ่งเมตรนะครับ
เป็นภาพขนาดย่อมลงมาหน่อยแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้
มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยนะครับกำกับไว้ด้วย สองร้อยรูป
แล้วก็ลายเซ็นอาจารย์ด้วย น่าสะสมนะครับยังเหลือนะครับ